ทุกผู้ชมครับวันนี้ได้เวลา
คือเขาก็รอวันที่สามธันวาคม

เดี๋ยวนักข่าวต้องไปรอสัมภาษณ์รอถามแน่

เคยออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้
เขาบอกว่าจากที่น้องนายให้สัมภาษณ์ไปวันนั้น
ผู้หญิงผู้ชายทั้งประเทศไทย

นี่ผมก็ปรึกษากับพี่หนุ่มกัญชัยมานะ
ลองฟังลองฟังเขาสารภาพอีกสักรอบไหม

ดีค่ะ

ผมก็เลยต้องรีบยกสายโทรหาใบเฟิร์นเลยครับ
ว่าใครทำอะไรอยู่

บอกไปเลยครับ อ่า บอกว่าอะไรคะ
บอกว่าผมชอบเขานะครับ
แล้วใบเฟิร์นว่าไงบ้างใบเฟิร์นว่าไง
บ้างใบเฟิร์นว่าไงบ้าง ก็ อ่า
พอพี่หนุ่มเปิดประเด็นไป
เลยบอกว่าโทรไปบอกเขาแล้วว่าชอบเขา

มันต้องก้าวข้ามเส้นนั้นไปแล้วใช่ไหม

ระหว่างทางนี่นะโอ้โหบางคนนี่มีพงมีเพจ

บางคนบอกผมชอบตั้งแต่นู่น
ที่เล่นกับคุณมาริโออะโชนอะ

อุ้ยนานมาก
แล้วนี่แค่เฟรนโซนจะมาบอกชอบ

เอาสาวช่วยกันคุณเอานายนพัฒน์คืนไป
แล้วส่งใบเฟิร์นคืนมาให้พวกผมอย่างนี้
อ้าววันนี้ใบเฟิร์นนะครับทุกผู้ชมครับ
ใบเฟิร์นพิมชนกมีงานอีเวนต์นะครับ

ยอมรับว่าสิ้นสุดทางเพื่อนแล้วจริง

วันที่ฝ่ายชายโทรมาบอกว่าชอบ

ใบเฟิร์นบอกว่าก็เอาเป็นว่า

ที่แบบเขาก็ให้เกียรติเราขนาดนั้น
แววตาเรามันแวววาวเนาะ

จริงก็คือสิ้นสุดทางเพื่อนเราใช่ไหมจ๊ะ
เออยังไงอะสถานะดีกว่าเฟิร์นตอนนี้ยังไง
เฟิร์นว่ามันมันก็เป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่ดีค่ะ

ฮะ
น้องนายฝากมาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะรับไหมครับ อ่า

เฟิร์นเปิดใจให้นายไหม

เอาเป็นว่าก็ชัดเจนแล้วนะครับ
ก็คือนางเอกสาวชื่อดังน้องใบเฟิร์น ค่ะ
แล้วก็น้องนายพระเอกหนุ่มชื่อดัง
ตอนนี้ก็เริ่มต้นนับหนึ่งกัน
แต่ว่าน้องใบเฟิร์นวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าคือ
เอาละก็เข้าใจว่ามีเสียงเชียร์หรือว่าเสียงสอบถามเข้ามาเยอะแยะไปหมด
แต่ตอนนี้เราก็เพิ่งเพิ่งเริ่มต้นนับหนึ่งอะนะเพิ่งเริ่มต้นนับหนึ่งนะครับสถานะตอนนี้ก็เป็นอีก step หนึ่งที่ดี
แล้วก็เพิ่งเริ่มตอนแรกก็ตกใจก่อนหน้านี้นายก็ดีกับตัวของใบเฟิร์นอยู่แล้ว
แต่ช่วงหลังเนี่ยเขาเข้าหามากขึ้นใบเฟิร์นบอกว่านายนี่ดีเสมอต้นเสมอปลายนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณไปถึงพี่หนุ่มกัญชัยด้วยนะ ที่เป็นเหมือนพ่อสื่อ
ทำให้อีกฝ่ายประกาศออกสื่อแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยเริ่มต้นขึ้นในฐานะคนพิเศษ
ซึ่งก็คงจะต้องค่อยเรียนรู้กันต่อไป
หลังจากชัดเจนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เพจ เฟซบุ๊กทวงคืนใบเฟิร์นพิมชนกจากนายณภัทรเคลื่อนไหวทันที

นี่เห็นไหมบอกแม่แม่ เมื่อก่อนเวลาสัมภาษณ์เนี่ยบอกไม่มีใครมาจีบเลยโสด
ดูจากดาวอังคารก็รู้ว่าแอบมีใจ
แหมน้ำตาไหลพรากใช่
แถมด้วยอีโมจิร้องไห้
หลังจากนั้นยังมีต่อนะฮะ ในทางเพจเนี่ย ทางคอมเมนต์นะมีคอมเมนต์ต่อนะครับ
ถ้าตอบปฏิเสธตรงไปเนี่ยมันจะหักหน้านายออกสื่อนะ
ชอบข้างล่างมากกว่าที่บอกแพ้แล้วแต่อีกคนสวนทันทีว่าเขายังไม่ได้แต่งงานกันยอ
แพ้แล้วเหรอแฮชแท็กยอมแพ้ไปเลย

ที่เขาก็โพสต์ต่อกันไปเยอะแยะเลยนะครับ

อันนี้เพจทวงคืนนายนพัฒน์

อันนั้นทวงคืนใบเฟิร์นใช่ไหม ค่ะ

หลังจากใบเฟิร์นออกมาพูดแบบนี้เขาโพสต์เลยนะโพสต์เพลงคำยินดี
พร้อมกับระบุ และรักที่มีต่อเธอยังเหมือนเดิม
บอกเจ็บแปลบขึ้นมาทันที

รู้เลยนะคะว่าเกิดขึ้นมาในยุคเกิดยุคไหนเนี่ย

บอกฉันพิมพ์ไหวค่ะ

พิมพ์ไหวนะคะ พิมพ์ไหวนะ

นี่ เห็นไหมเออ
อีกโพสต์หนึ่งบอกที่หนึ่งไม่ไหว
ฉันเต็มใจเป็นแค่ที่หนึ่งจุดหนึ่ง

ก็เรื่องราวความรักที่สวยงามกำลังก่อตัวเริ่มต้นขึ้นนะฮะ